เขาบอกว่ามีผู้บุกรุก

ขโมยไก่ในเล้า

ขโมยไก่เนี่ยตัวร้ายตัวเดิม
พองเลยพองเลย

เรียบร้อยลงไปในท้องแล้ว

งูเหลือมตัวนี้ค่ะนอนขดแล้วก็นิ่งอยู่แบบนี้
เราอยู่ในร้าวไก่ของในเตียนหมื่นโฮงด้วย

บ้านต้นค่าตำบลแม่ยมอำเภอเมืองแพร่

หน้าอกไม่รู้

แต่ความยาวอะสองเมตรครึ่ง
พุงป่องมากน่าจะเกินสิบนิ้ว
คือนะมันกินเข้าไปแล้วเนอะ
มันกินเข้าไปแล้วแล้วในพุงมันในท้องมันอะ
มีไก่ชนอยู่สองตัว

โอ้โหแล้วมันยังรัดไก่พ่อพันธุ์ตายไปแล้วอีกหนึ่งตัว

มันจะอิ่มจนมันเหมือบไม่ไหวแล้ว

คือพี่กู้ภัยต้องช่วยกัน
ใช้บ่วงเนี่ยคล้องงูไปใช่ไหม

ไก่ที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเป็นไก่ชนพันธุ์ดีด้วย

พ่อพันธุ์สองตัวแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัว

เขาไปเจอเพราะว่าเขากำลังจะเข้าไปให้อาหารไก่ตอนเช้า
ตามปกติ แต่เขาหาแม่ไก่ไม่เจอ
ก็เลยแปลกใจเอ๊ะไก่หายไปไหนนะ
เดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดูหน่อย
โอ้โหตกอกตกใจใจหายใจคว่ำ
ไม่เจอไก่แต่เจองูเหลือมตัวนี้

แล้วก็ยังรัดไก่พ่อพันธุ์ตายไปแล้วอีกหนึ่งตัวด้วยที่ยังไม่ได้เขมือบเข้าไปอะค่ะ
เขาก็เลยรีบแจ้งพี่กู้ภัยให้มาช่วย
พี่กู้ภัยใช้เวลาในการจับมันนานพอสมควร
เพราะว่าบางช่วงจังหวะมันขัดขืน
คุณดูมันขัดขืนมันต่อสู้กับพี่กู้ภัย

กว่าพี่กู้ภัยจะจับได้ปาดเหงื่อเลยแหละ
งานนี้ชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
ก็รีบมาดูมามุงดูเจ้าเหลือมตัวนี้ค่ะ
เพราะเชื่อว่าเฮ้ยมันมาแบบนี้มันจะมาให้โชคกับเจ้าของบ้านหรือเปล่า
รวมไปถึงอาจจะมาให้โชคกับคนที่พบเห็นมันด้วยนะ
ก็เลยรีบมาดูตอนนี้มันไม่ได้ให้โชคแล้วค่ะ
มันกินโชคของคุณพี่เขาไปเรียบร้อยแล้ว นั่นน่ะสิ

แล้วมันก็รัดตายอีกหนึ่งตัวที่มันยังไม่ได้เขมือบเข้าไป
ดูสิพุงป่องขนาดนี้
ก็จับมันเข้าสู่ถุงกระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เจองูก็ขอให้เรียกเจ้าหน้าที่กูภัยนะครับ